นี้นะคะในวันอยู่บำรุงลูกชายของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
เข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบนะคะ
เพราะว่าถูกสารออกหมายจับสองข้อหา
เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและบังคับข่มขืนใจผู้อื่น
ก็ไปเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายนี่แหละค่ะ
คือที่มาก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผับดังแถวทองหล่อ
ลูกชายของในวันเนี่ยที่ชื่อว่ากาโม่เหมือนกับว่าเคยมีปัญหาทะเลาะกับ
หนึ่งในแก๊งวันพ้อย แล้วตัวในวันที่เป็น อืม
พ่อเนี่ยก็เหมือนไปเคลียร์ปัญหาให้ไปเคลียร์ให้
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เรื่องของการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
ผู้เสียหายเขาเลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอทองหล่อ
แล้วก็เหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยมีในปุ้ยที่เหมือนกับเป็นลูกน้องของในวันนะคะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยมันก็เลยเป็นคดีความขึ้นมา
นายยศพัฒน์ อยู่ทองหล่อซอยสิบเดโมผับนะฮะ คือตอนที่มีเรื่องมีราวแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในวันก็เลยเข้าไป ตอบโต้แล้วก็มีการพูดลักษณะเหมือนกับว่าโพสต์พูดถึงเหมือนกัน
พวกเนี้ยมันอยู่แก๊งวันพ้อย รู้จักไหม
ไปเจอที่ผับเนี่ยถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกาย

แล้วก็ลูกน้องคุณวันเนี่ยก็ยิงปืนขึ้นฟ้า

ซึ่งไปกองปราบวันนี้นะคะ

พนักงานสอบสวนกองปราบก็คุมตัวนะคะ

แล้วในวันก็ถูกแจ้งสองข้อหา

นายอาชวินอยู่บำรุงหรือกาโม่นะคะ

ก็สอบปากคำอยู่ห้าชั่วโมงกว่าค่ะ

คือผู้เสียหายนอกจากเขาแจ้งความ

ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง

บอกว่ามาในฐานะที่ปรึกษากฎหมาย
ใช่เพราะว่าจบเป็นดรด้านกฎหมายมานะครับ
ก็ปรากฏว่าที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
ทนายความของในวันอยู่บำรุงบอกว่า
ได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวนหนึ่ง
เพื่อยื่นขอประกันตัวในวันในชั้นสอบสวน
แต่พนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวนะครับ
เพราะเกรงว่าจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอไปยื่นประกันตัว

พนักงานสอบสวนจะนำตัวในวัน
ขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้
ทางครอบครัวกับทนายก็จะนำหลักทรัพย์
ยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่ง

ก็ต้องถูกคุมขังระหว่างการดำเนินคดี

คืนนี้ต้องอยู่ในห้องคุมขังของกองปราบนะครับ

แล้วก็ยังมีผู้ก่อเหตุอีกหนึ่ง
คนที่ถูกแจ้งความไว้ในคืนนั้นนะครับที่มีเหตุการณ์ก็คือนายยศพัฒน์สัมพันธ์ชัยหรือนายณรงค์ฤทธิ์ทำดีหรือนายปุ้ย ลูกน้องของนายวันนะครับที่ยิงปืนขึ้นฟ้าที่ลานจอดรถ
เดโมผับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหา
ทำความผิดร่วมกันนะครับข่มขืนใจผู้อื่นนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
มีอาวุธด้วยนะคะทีนี้เนี่ยจากเหตุการณ์นี้ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ
ว่าในวันเนี่ยไปเคลียร์ปัญหาให้ลูก ลูกชายก็เลยมีการโพสต์ข้อความ ครับ
ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษนะคะนายอาชวินอยู่บำรุงหรือกาโม่นะคะ
ก็โพสต์ข้อความแปลว่าซูเปอร์ฮีโร่ไม่มีตัวตนในโลกแห่งความจริง
แต่ผู้ชายคนนี้คือซุปเปอร์แมนในโลกของฉันก็พูดถึงคุณพ่อแล้วก็ลงภาพนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ในห้องควบคุมตัวในวันก็จะมีตำรวจคอมมันโดสี่นายเลย
ดูแลรักษาความปลอดภัยให้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีที่ศาล